ดีปลาหมึกนะคะที่เป็นเมนหลักแต่เราก็จะเอามาผ่านกรรมวิธีในการต้มให้เขาสะอาด
แล้วก็ใส่เครื่องเทศของทางอิตาลีเขา
นะคะ แฟนเขาก็เป็นคนคิดสูตรคิดอะไรของเขาเนี่ยคือแฟนเป็นคนชอบทำอาหาร

ทีนี้คุณพ่อคุณแม่คือทั้งทั้งสองท่านเนี่ยทำงานโรงแรมอยู่แล้ว
ทำเป็นเชฟ แล้วก็มาช่วยปรับปรุงสูตรให้เข้ากับคนไทยมากยิ่งขึ้น
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ได้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของเส้นอนาชาติ

กับเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดชนบุรี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวแป๊ซะที่มาจากสูตรแกงส้มของคุณแม่
ปิดท้ายกับเมนูภูแดจิเกเมนูเส้นหม้อไฟจากประเทศเกาหลี
ที่ขายดีที่สุดในย่านมหาวิทยาลัยบูรพา
สัปดาห์นี้นักเล่าเส้นของเราเดินทางผ่านทั้งเส้นทาง
เต็มไปด้วยต้นไม้อันร่มรื่นและธรรมชาติจากท้องทะเล
เรียกว่าขับรถกินลมชมวิวกันไปแบบสบายๆไม่ต้องรีบ
แถมยังประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
เพราะปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำสุดเพียง เก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้น
เรียกว่าช่วยทั้งเราช่วยทั้งโลกได้เยอะเลยล่ะค่ะ
แบบนี้จะให้ไปไกลกว่านี้ก็ยังไหวนะคะ
แต่ว่าวันนี้เอาใกล้ก่อนแล้วกัน
เพราะเราจะเดินทางต่อไปอีกหกสิบกิโลเมตร
โดยจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ที่เมืองพัทยา
ดินแดนแห่งสีสันและสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเมืองไทยนั่นเองค่ะ
เอ้าเผลอแป๊บเดียวก็ถึงที่หมายซะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มปฏิบัติการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันที่เมืองพัทยากันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทยครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมพาคุณผู้ชมไปออนทัวร์กันที่จังหวัดชนบุรีครับ
สัปดาห์นี้นะครับเราเดินทางกันต่อมาที่เมืองพัทยาแห่งนี้ เมืองที่มีหาดทรายมีทะเลมีบ้านเมืองผู้คนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาเยือนเมืองพัทยาแห่งนี้ครับ
แน่นอนครับที่นี่จะต้องมีร้านเส้นนานาชาติมากมายให้เราได้ค้นหากันเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
และเมนูเส้นอนาชาติวันนี้ที่คุณน็อตจะพาไปสืบสาวเรื่องราวกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของเมืองพัทยาเลยล่ะค่ะ
เส้นเป็นเรื่องกับเมนูเส้นอนาชาติร้านแรกของเรานะครับผม
นานกว่าสิบแปดปีนะครับและเมนูที่ถูกอกถูกใจลูกค้านะครับ
ร้านวันดีเฮาวส์เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงพัทยานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ไอ้เจ้าเมนูพาสต้าเส้นสีดำบวกกับซอสดีปลาหมึกสีดำมารวมกัน
หน้าตาจะเป็นอย่างไรและรสชาติจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยครับ
พี่อู๋ครับ ครับผมพี่อู๋แห่งร้าน สวัสดีค่ะคุณน็อตสวัสดีค่ะ
วันดีเฮาวส์นะครับร้านอาหารอิตาเลียน ใช่ค่ะ
ชื่อดังของพัทยาแห่งนี้ เป็นฟิวชั่นใช่ไหมครับ ค่ะเป็นแนวฟิวชั่น
โอ้โหเป็นเกียรติทางร้านมากมากเลยค่ะ แน่นอนว่าร้านแห่งนี้จะต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เรามีเมนูประมาณสองร้อยกว่าเมนูขึ้นไปแล้วเราก็จะใช้วัสดุจาก
ต่างชาติกลับมาผสมผสานกับวัสดุของประเทศไทย

เราจะมีทั้งอิตาเลียนเยอรมันฝรั่งเศส

แต่เมนูโดดเด่นของเรานี่เป็นจานอิตาเลียน
ที่เรียกว่าพาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมา
ภาษาไทยอะค่ะ ค่ะ อ๋อ

ว่าลูกค้าจะถูกใจกับรสชาติ
เพราะว่ามันจะไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่จืด
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ชอบนี่ชาวไทยหรือชาวต่างชาติ

อยากดูแล้วว่าเมนูจานเด็ดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง

ตัวนี้จะเป็นเส้นพาสต้าดำเป็นแบ็คเพทูชินี่นะคะ

ก็คือเอาดินปลาหมึกไปผสมในแป้งแล้วก็รีดมาเป็นเส้น

ก็จะเป็นดีปลาหมึกนะคะที่เป็นเมนหลัก

เนี่ยค่ะเป็นถุงหมึกเล็กที่อยู่ใน

ข้างในนี่คืออวัยวะภายในของเขา

แล้วก็เราก็จะเก็บไว้เป็นแช่แข็งไว้
จานนึงเนี่ยเราต้องใช้ดีปลาหมึกเยอะแค่ไหน หนึ่ง
จานหนึ่งถ้วยนี้นะคะ ก็ใช้ดีปลาหมึกประมาณสามตัวอืม

ปลาหมึกจะมีถุงน้ำหมึกหรือที่เรียกว่าดีหมึก

ก็จะพ่นหมึกออกมาเพื่อเป็นกลไกการ
หลบหนี สารเมลานินนะคะจะทำให้น้ำเป็นสีขุ่นเข้ม

และบดบังความสามารถในการรับกลิ่นของศัตรูไปชั่วขณะ
ทำให้ปลาหมึกสามารถหลบหนีจากการไล่ล่า
ของศัตรูได้ง่ายค่ะและมนุษย์เองนะคะก็ได้นำน้ำหมึกมาใช้ในด้านต่างๆ
เช่นกันที่สำคัญเลยก็คือการนำน้ำหมึกมาปรุงอาหาร
โดยเป็นการผสมน้ำหมึกลงไปในเส้นพาสต้าหรือข้าวเพื่อเพิ่มความอร่อย
และทำให้มีสีเข้มข้นจนเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ยังไงล่ะคะ
มีกุ้งมีกุ้งมีตัวเนื้อปลาหมึกเราก็จะเอาเนื้อเข้ามา เอาเนื้อเข้ามาทำตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เอ็นหอยเชลเอ็นหอยเชลค่ะอ่าอันนี้อะไรอันนี้เป็นน้ำมันมะกอก
มะกอก ไว้วาย มีพริก อันนี้ไว้วาย ค่ะก็จะมีพริก ค่ะ
อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดที่จะให้เขาเกิดความมี texture ให้เขาแบบหนืดคงตัว
ไม่แบบเป็นน้ำใสใสถ้าไม่งั้นมันจะเป็นน้ำ อันนี้นมค่ะ แล้วนี่อะไรครับ
นมจืดนมจืดนะนมจืดอันนี้นมจืดนี่ใส่เพื่อใส่เพื่อให้เกิดความเข้มข้น
แล้วก็ตัวหน้าเขาจะข้นนุ่มมันแล้วก็วิปครีม อันนี้วิปครีมนะฮะ
แล้วก็ ใส่กระเทียมค่อนข้างมากเมนูนี้เราจะใช้กระเทียม
กระเทียมเยอะมากเพื่อจะดับเครื่องคาวของอาหารทะเลแล้วก็มีพริก
แล้วก็โหระพาที่จะสร้างความหอม
รู้จักส่วนผสมของเมนูพาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมากันแล้ว
คราวนี้ก็เข้าครัวมาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อน
ใส่น้ำมันมะกอกตามด้วยกระเทียมสับผัดให้หอมใส่ปลาหมึกกุ้งและหอยลงไปค่ะ
ตามด้วยแป้งข้าวโพดเพื่อเพิ่มความข้นให้กับตัวซอส เสร็จแล้วนะคะใส่พริกและไวน์ขาวที่จะช่วยดับกลิ่นคาวของเครื่องทะเล เติมนมเพื่อเพิ่มความหวานมันและ
จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือดีหมึกที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับเมนูนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน
เสร็จแล้วนะคะก็นำน้ำมาราดบนเส้นแบล็คเฟสตูชินี
แต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมวางพริกและใบโหระพา
แค่นี้ก็จะได้พาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมาเมนูอิตาเลียนฟิวชั่นแบบไทย
ที่ถูกใจทุกทุกคนแล้วล่ะค่ะส่วนรสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือขนาดไหน
ช่วงหน้าตามคุณน็อตไปชิมพร้อมกันนะคะ